ทางกรมราชทัณฑ์นะคะได้เตรียมทำพิธีฌาปนกิจศพซีอุยวันที่ยี่สิบสาม
กรกฎาคมนี้ซึ่งเป็นอดีตนักโทษประหาร
ที่หลายคนรู้จักกันในนามมนุษย์กินคนนะคะ
หลังจากที่ถูกของซีอุยนำไปตั้งเอาไว้หลายทศวรรษแล้ว
ให้คืนความเป็นมนุษย์ให้เพราะเชื่อว่าซีอุยนั้นถูกใส่ร้ายนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานเลยค่ะ
พูดตามจริงแล้วไม่มีอะไรแล้ว ในเมื่อซีอุยมีซีอุยเนี่ยเป็น
เป็นนักโทษอยู่แล้วเขาก็เหมาไปเลย
แต่จริงคนนั้นเขาก็ทำ
แต่มันไม่ได้ พูดถึงเขาไม่ได้
ลูกหลานใครตายเขาบอกว่าแซอุยฆ่าอย่างเงี้ย
การโชว์ลักษณะอย่างนั้นมันไม่สมควร
สมควรที่เอาลงแล้วก็นำร่างเข้าไปเผาได้แล้ว
ชาวบ้านในอำเภอทัพสแก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ที่เคยเห็นและรู้จักซีอุยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ถ้าย้อนกลับไปกว่า หกสิบ ปีช่วงยังวัยเด็ก

เนื่องจากเขามีลักษณะแตกต่างจากคนอื่น
และถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกรฆ่าเด็ก
แล้วควักตับไปกินจนกลายเป็นถ้อยคำ

แต่ถ้าว่าคำขู่เหล่านั้นไม่ใช่เรื่องจริง
ทุกคนต่างรู้ว่าเด็กที่ตายเป็นฝีมือของใคร
แต่ในช่วงเวลานั้นไม่มีใครกล้าเอาผิด
สุดท้ายแพะที่ต้องรับบาปแทนจึงเป็นซีอุย
ซีอุยถูกจับดำเนินคดีฐานฆาตกรรมโหด

และถูกตัดสินโทษประหารชีวิตในคดีสุดท้าย
คดีฆ่าชำแหละตับหัวใจเด็ก

วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพัน
ปัจจุบันร่องรอยที่อยู่อาศัยของซีอุย
ในอำเภอทัพสแก่ยังคงมีให้เห็น

หมวยวัยเจ็ดสิบหกปีคนเก่าแก่
ที่อาศัยอยู่ใกล้บ้านของซีอุยบอกว่า

ส่งยิ้มให้เด็กที่เดินเข้าออกโรงเรียน

ไปสร้างกระต๊อบปลูกผักห่างไกลผู้คน
ซึ่งญาติก็ทำทางเดินให้ซีอุยใช้สัญจรเข้าออก
และคนแถวนี้มักเรียกว่าทางเดินซีอุย

แต่ปัจจุบันได้ถูกปิดตายไปแล้ว แล้วพอไปทำสวนให้เขาพอเขาว่างเขา
ตรงเนี้ย นั่งตรงนี้ทุกครั้งเลยแล้วก็พอเขาจะไปไหนเนี่ยเขาจะทะลุออกข้างหลังนี้เลย เพราะข้างหลังมันเป็นเส้นหลังเราไปโรงเรียนเนี้ยออกมาอย่างเงี้ยอุ้ยพอเห็นเด็กผู้หญิงออกมานี่เขายิ้มแป้นเลยแหละกลัวมาก เราไม่รู้จักกับเขาเราไม่เคยคุยกับเขาแล้วเสร็จแล้วพอเห็นเราเขาก็ยิ้ม

เคยทำงานรับจ้างปลูกผักด้วยกันเล่าให้ฟังว่า

และยังถูกใส่ร้ายกลายเป็นมนุษย์กินคน
ที่ผ่านมาเสียใจและสงสารเพื่อน

แม้กระทั่งร่างหลังความตาย
วันนี้ความพยายามของชาวทัพสแก
รวมตัวกันทวงคืนความบริสุทธิ์ให้กับซีอุย
ปลดปล่อยซีอุยจากคำตราหน้ามนุษย์กินคน

จึงอยากฝากข้อความถึงซีอุยเป็นภาษาจีน
ซึ่งมีความหมายว่าซีอุยเป็นคนดีมาก
ขอให้เขามีแต่ความสุขและนำร่าง

นักโทษประหารในคดีอื่น เขียนว่า ซีอุยเป็นคนดีเขียนไว้เขียนอย่าง
นี้แหละ แต่ว่าเออ ไปอยู่ไปอยู่ อยู่อยู่ไปคนละโลกแล้วให้ให้มันสบายใจไม่ได้คิดไม่ต้องไปคิดอะไร มีเรื่องนะก็เป็นคนอื่นเขา
มาใส่ไลค์ให้ซีอุยเป็นแบบนี้

มันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีเขามากเกินไป

ในวันพรุ่งนี้ชาวบ้านพื้นที่ทัพสแก่
จะเดินทางไปร่วมพิธีชาปนกิจ

รวมทั้งจะยื่นขออัฐิกลับมาเก็บรักษาไว้ที่วัดทัพสแก่ด้วย

ยังนับซีอุยว่าเป็นชาวบ้านทัพสแก่คนหนึ่งเช่นกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน